ครับโอ้โจรสาวแสบแอบสลับทอง
แต่เจ้าของรู้ทันคุณผู้ชมฮะโอ้อุบายนี้ไม่ค่อยจะเห็นนัก
โจรเนี่ยเข้าไปในร้านทอง แอบเอาทองปลอมนะเอาทองปลอมมาสลับกับทองจริงฮะ

แต่เจ้าของรู้ตัวคนนี้คนนี้คือโจรนะชื่อว่านางสาวพกาวันคล้ายประยูนอายุยี่สิบสี่ปีนี่นี่
เขาเข้ามาในร้านแบบนี้เอาทองลองมาทาบดู ทาบดูกับ ตัวตัวเองเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ออกจากร้านไปแต่เจ้าของร้านจำได้เฮ้ยนี่มันทองปลอมนี่ว่ะ
รีบตามไปเลยแล้วบอกให้คนแถวนั้นให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยตามจับหน่อย
สุดท้ายคนร้ายวิ่งไปได้แค่สี่ร้อยเมตร
โดนรวบตัวไว้ได้ครับนี่เป็นห้างทองอรวรรณในตลาดเทศบาลเมืองสามพรานครับ

นางสาวพกาวันที่ก่อเหตุไปนะ
เอาทองรูปภัณฑ์หนักห้าบาทไปหนึ่งเส้นมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
เรื่องต้นเธอยังให้การปฏิเสธอยู่
นี่แต่ก็โดนตำรวจมาแล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นก็มากดดันด้วยครับ
ตำรวจเค้นสอบนานอยู่ห้าชั่วโมงสุดท้ายเธอสารภาพว่าเออเธอก่อเหตุจริงครับ

นางอรวรรณครับเจ้าของร้านเล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
โอ้โหคนร้ายคนนี้ก็ทำเหมือนมาดูสร้อยทองแหละแต่ก็ออกอุบายไงว่า
จะเอาทองไปลองทาบกับตัวเองดู
มาขอดูทองหนักห้าบาทแต่เจ้าของไม่ให้เพราะว่าเจ้าของบอกอยู่ร้านคนเดียว

คนที่ก่อเหตุนางพกาวันเนี่ยนะออกจากร้านไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่เหมือนจะนึกอุบายได้ก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มาออกอุบายอย่างที่บอกไปเลยก็คือเอาทองปลอมมาสลับดูฮะ
แสบจริงฮะแต่เจ้าของร้านก็หัวไวเหมือนกัน
จำได้ไงว่านั่นไม่ใช่ทองตัวเองเป็นทองปลอมนะ
ใดนั้นตอนที่เธอร้องทักว่าเฮ้ยมันทองปลอม
นี่คนร้ายเนี่ยจะหนีไปแล้วแต่ก็หนีไปไม่ได้ไกล
สุดท้ายก็โดนจับไปได้แล้วก็โดนตั้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ